หลังจากที่ทั้งสองท่านเมื่อสักครู่แถลงข่าวกับสื่อมวลชนไป
คุณแม่คุณแตงโมบอกว่ากระติกโกหก
ลูกสาวแม่ถูกทำร้ายทั้งร่างกายและจิตใจ
แล้วมันมีแชทหลุดมีคนผู้หวังดีส่งมาให้แม่ด้วย
ประเด็นนี้น่าขยายความต่อมากเลย
คุณแม่ของคุณแตงโมหอบหลักฐานมาเลย
ขับรถมานี่คือหลักฐานใหม่ที่สำคัญ
เดี๋ยวจะมอบให้กับตำรวจสภเมืองนทบุรี
เพราะเป็นข้อความแชทจากบุคคลบุคคลหนึ่งและเชื่อถือได้
ส่งมาให้แม่ดูเป็นแชทสนทนาทางไลน์
ประมาณว่าวันนั้นกระติกบอกแตงโมว่าไปทานข้าว
แต่หลังจากทานข้าวแล้วมันเป็นอีกเรื่องหนึ่ง
เป็นเรื่องที่ทำให้ลูกของแม่เนี่ยไม่พอใจ

มันจะมีภาพภาพหนึ่งเห็นคุณโมนั่งหน้าบึ้งอยู่

เพราะไม่ตรงกับจุดประสงค์ที่บอกว่าไปทำอะไร

คุณแม่ยืนยันนะครับว่าแตงโมถูกทำร้ายบนเรือจริง

ไม่เชื่อเลยว่าแตงโมจะไปปัสสาวะที่ท้ายเรือ

แล้วพร้อมเรียกร้องให้กระติกเนี่ย
โกหกเอาความจริงมาพูดกัน
ถ้ากติกอยากจะพ้นผิดควรจะพูดแต่เรื่องจริง
ฟังเสียงคุณแม่ครับ คือถ้ากติกปฏิเสธเนี่ยเขาก็มีสิทธิ์ปฏิเสธได้แต่ข้อเท็จจริงเนี่ยใครจะรู้บ้าง ใครใครจะรู้บ้างว่าข้อเท็จจริงที่ที่กติกเขา ไม่ไม่ยอมพูดเนี่ยมันอยู่ในใจเขาแต่เขาไม่พูดแต่ตอนนี้เนี่ยคุณแม่รู้แล้วว่าคืออะไร ค่ะคุณแม่รู้แล้วว่ามันคืออะไรแต่เขาไม่ยอมรับ
ทำร้ายน้องโมจริง ทำร้ายทั้งจิตใจและร่างกาย
เขาไม่ได้มีความจริงใจกับลูกเรา

ที่ว่าทำร้ายร่างกายนี่คือวันที่เกิดเหตุหรือว่าก่อนหน้านี้ ในเรือ เขายืนยันว่าคุณคุณแตงโมไปปัสสาวะจริงๆคุณแม่ตรงนี้เชื่อไหมคะ ออกมา ไม่เชื่อค่ะไม่ใช่

เขาก็ยังพูดอยู่เหรอคะ มันมันปัสสาวะไม่ได้หรอกค่ะชุดน้องโมมันแคบมันรัด ใช่ค่ะ ค่ะเขาบอกว่าใช้มือแหวกได้เลยค่ะ โอ้ยไม่จริงค่ะ มันไม่ใช่ คนเราเนี่ยนะคะถ้าอยากจะ ค่ะ
พ้นผิดควรพูดจะควรจะพูดความจริงนะให้ให้
คุณแม่พูดนี่คือหลักฐานชิ้นสำคัญ
เบาะแสสำคัญว่ามันเกิดอะไรขึ้น
คุณแม่ของคุณแตงโมยืนยันนะครับว่าจนถึงเมื่อวานที่สัมภาษณ์กับนักข่าวอยู่เนี่ย
ก็ยังไม่ได้คุยกันกับกระติกเลย
ส่วนที่กระติกอ้างว่าโอ้ไม่ได้คุยกับแม่เพราะไม่สนิทกัน
คิดถึงแต่คุณพ่อเพราะคุณแม่ไม่ใช่นักประดานงนักประดาน้ำ

เอาลูกแม่ไปหากินขนาดนั้นหมายถึงว่าเป็นผู้จัดการ
หางานหาเงินให้จะไม่สนิทกับแม่ได้ยังไง

เจอกันเมื่อสองเดือนที่แล้วเองคุณแม่บอกแบบนี้นะ
ที่กระติกให้สัมภาษณ์ว่าหลังจากที่โมตกน้ำไป
ไม่ได้ติดต่อแม่เพราะว่าแม่ดำน้ำไม่ได้

เหตุผลจริงคือกระติกมีความลับอะไรที่ไม่ต้องการให้แม่รู้ล่ะ
นะฮะแต่วันนี้คือเมื่อวานเนี่ยแม่บอกว่าแม่รู้แล้ว
แล้วเดี๋ยวจะเอาหลักฐานทั้งหมดที่แม่มีให้กับตำรวจดำเนินการทั้งหมดเลย
นะครับอันนี้เป็นข้อมูลฝั่งคุณแม่ล่าสุดเมื่อวานนี้นะครับ
คุณแม่นี่ใจเย็นมากนะโอ้โหใจเย็นมากนะ
ผมไม่รู้ว่าถ้าเป็นแม่คนอื่นที่เขาสูญเสียนี่
เขาจะพูดออกมายังไงแต่คุณแม่นี่ใจเย็นมาก